โอ้ยจับได้ที่ไหนอะ หมาอยู่ไหนคะเนี่ย
ก็มันจับไม่ได้ไงเนี่ยนะคือพื้นที่ในบริเวณวัดอะ

ทีนี้นะคะคุณผู้ชมคะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะคะอยู่ในวัดที่ชื่อว่า
ประสิทธิเวศที่ตำบลบางปรากฏค่ะ

คือหมาวัดสีขาวตัวนี้อย่างที่บอกติดแบบนี้มาสองวันแล้ว
แน่นอนแหละมันต้องอดน้ำอดอาหารนะคะ

ก็ต้องไปแจ้งให้เจ้าหน้าที่มาช่วยกันหน่อย
ทำทุกวิถีทางแล้วจริงวิ่งไล่จับเอาตะข่ายมาขึง

จนชาวบ้านเนี่ยเหนื่อยห่อไปหมดเลย

มันทำมันเอาไอ้ขวดโหลออกได้ยังไง
เพราะว่ามีคุณพี่ท่านหนึ่งมาค่ะ
มาที่วัดคนคนนี้เขาได้ฉายาว่าตลกบ้าหมาตะติ้งโหน่ง

ส่วนชื่อจริงของเขาคือนายประภาษศรีอ่อนอายุห้าสิบแปดปี
หลายคนรู้จักเขาเหมือนกันนะผ่านทางโลกออนไลน์
เดินทางมาที่วัดพอดีอ้าวพี่ประพาสนะ
เขาได้ยินข่าวว่ามันมีหมาหัวติดขวดโหลอยู่
เห็นคนวิ่งไล่กันเลยเดินเข้าไปแล้วแค่ไปเรียก
ไม่ต้องไปวิ่งตามนะแค่ไปเรียกหมาปรากฏ
น้องหมาเดินมาหาแบบง่ายดายแล้วดึงเอาขวดโหลออกจากหัวได้เลยค่ะ
สนิทกันแหละถ้างั้นน่ะต้องสนิทกันแล้วแหละไม่งั้นมันจะเดินมาหา
นั่นน่ะสินี่พี่ท่านนี้แหละค่ะ
ก็สร้างความประหลาดใจให้กับทุกคนนะคะทั้งที่ทุกคนวิ่งกันหอบเลย
ส่วนสาเหตุที่หัวของหมาเข้าไปติดเขาคาดแบบนี้นะ
ว่ามันคงพยายามมุดเข้าไปกินขนมที่เหลืออยู่ในขวดแหละ
แล้วเอาหัวออกเองไม่ได้ก็เอาเป็นว่ามันปลอดภัยค่ะ
อันนี้เรื่องนี้สอนให้รู้ว่ากินขนมอะไรเสร็จแล้ว
ก็ทิ้งให้เป็นที่เป็นทางเนาะ
หรือมันก็ปิดฝาให้หน่อยละกันมันจะได้ไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้